หลังจากที่หลายฝ่ายมีความกังวล

ในช่วงของการทำประชามติ

ได้ให้นายวิศนุเครืองามไปดูข้อกฎหมาย
ที่จะเปิดช่องให้พักการเมือง

ขณะที่วันนี้ผู้แทนสหภาพยุโรป

ด้านสิทธิมนุษยชนก็ได้เดินสายเข้าพบ

กับรัฐบาลและบรรดาตัวแทนพักการเมืองครับ

พร้อมด้วยในเพียอันโตนิโอแปนซีรี
คณะอนุกรรมธิการด้านสิทธิมนุษยชน
เดินทางเข้าพบกับตัวแทนของหลายฝ่าย
ทั้งฝ่ายรัฐบาลสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
แก่นำพักเพื่อไทยแก่นำพักประชาธิปัตย์
มีรายงานว่าฝ่ายยุโรปได้แสดงความห่วงใยต่อสิทธิมนุษยชน
เสรีภาพในการแสดงความเห็นทางการเมืองของไทย
สถานการณ์ทางการเมืองและก็การทำประชามติ

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
ได้ให้สัมภาษณ์ก่อนออกเดินทางเยือรัสเซียถึงเรื่องนี้
ซึ่งที่ประชุมไม่ได้มีมาตรการใดกับไทย

ก็ถูกตั้งคำถามถึง สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ข้อ

ที่จะต้องกลับมาชี้แจงตามวงรอบ
ขณะที่งานรำลึกสืบสาร ยี่สิบสี่ ปีพฤษภาประชาธรรม

เรื่องสิทธิเสรีภาพของพลเมืองในรัฐธรรมนูล
จากพฤษภา สองห้าสามห้า ถึงพฤษภา สอง
โดยนายโพคินพลกุลอดีตประธานรัฐสภาบอกมองว่า

ที่เรียกกันว่ารัฐมนูญฉบับปราบโกง
กลับพบว่ามีสิทธิเสรีภาพประชาชนหายไป
เพราะไปสร้างความเข้มแข็งเรื่องการตรวจสอบให้กับองค์กรอิสระ
แต่ลืมการตรวจสอบในภาคประชาชน
เช่นเดียวกับนายอภิษฎเวชาชีวะหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย
มีข้อห่วงใยในการจัดทำรัฐธรรมนูลครั้งนี้นะครับ
โดยเห็นว่าประเทศไทยไม่ควรถดถอยด้านสิทธิเสรีภาพ
และพร้อมเป็นเสียงหนึ่งที่ยืนยันว่า
ไม่มีเหตุผลถ้าจะทำประชามติ
หากประเทศไม่มีเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น
แต่เหตุการณ์พฤษภา
คือเหตุการณ์ที่ตอกย้ำ
ประชาชนส่วนใหญ่นั้นต้องการที่จะ
กำหนดอนาคตของประเทศด้วยตนเอง
เราบอกให้เสรีภาพแต่ภายใต้บทบัญญัติแห่งกฎหมาย
นั่นก็หมายความว่ากฎหมายออกมาจำกัดอย่างไรก็ได้
ปัญหาก็คือว่า ให้สิทธิ์แต่กฎหมายไม่ออก

นายวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรี
แสดงความเห็นเกี่ยวกับร่างรัฐมนุนได้นะครับ
โดยให้กรรมการร่างรัฐมนูลและคณะกรรมการการเลือกตั้ง
จัดเวทีแลกเปลี่ยนความคิดเห็นแล้ว